สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้

เชื่อว่าในค่ำคืนนี้พี่น้องที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาคงเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร
พร้อมที่จะทำงานในวันพรุ่งนี้กันแล้วนะครับ

พรุ่งนี้เริ่มงานวันแรกสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
ในระยะนี้เมืองไทยของเรายังได้รับอิทธิพล

ที่มีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ภาพรวมแล้วจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมาครับ
นำให้ทั่วไทยในวันนี้เนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับ
มีลมแรงพัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งอีสานนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จึงทำให้ในช่วงเช้าค่ำครับยังคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศ
เย็นสบายแต่ว่าช่วงกลางวันแดดค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้คลื่นยังคงแรงอยู่นะครับ
ประมาณ สองถึงสาม เมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็อาจจะแรงหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ฝนที่มีการกระจายตัว
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็คาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มลดลงนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานั้นเนี่ยนะครับ
ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ความชื้นนั้นค่อยเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
อากาศในช่วงกลางวันก็จะเริ่มร้อนขึ้นนะครับ

โดยพื้นที่ที่จะเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นเร็วที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
หลังจากนั้นก็จะเป็นต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
หนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หลายคนเฝ้ารอชมความสวยงาม
เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เดือนที่แล้วครับ
วันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะครับ
ค่ำคืนนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้กับคนไทยได้ชมกันนะครับ
หลังพระอาทิตย์ตกดินเป็นต้นไปมองไปบนท้องฟ้าครับ
เราจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลกของเรามากที่สุด
รอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ
ซึ่งดวงจันทร์ที่จะเห็นในค่ำคืนนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับ
ช่วงเวลาที่จะสามารถเห็นได้มีขนาดใหญ่โตที่สุดเนี่ยนะครับ
จะเป็นช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่าลักษณะของดวงจันทร์ที่ค่อยขึ้นมา
เปรียบเทียบกับสิ่งก่อสร้างต่างตึกต่างเนี่ยนะครับ
จะทำให้ภาพของดวงจันทร์ใหญ่โตเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นในค่ำคืนนี้ใครที่ได้มีโอกาสไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ไปดูท้องฟ้าในช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
อย่าลืมชมความสวยงามของปรากฏการณ์ซุปเปอร์ฟูลมูลในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ